กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภา
ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้าน ติดตาม
ตรวจสอบการทำงานของรัฐมนตรีและรัฐบาล ท่านประธานที่เคารพครับ ผมมีข้อ
เสนอแนะ ในช่วงท้าย แต่ว่าจะไล่เลียงบาปทั้งหลาย ที่รัฐบาลชุดนี้ได้
ทำไว้ตลอดเกือบสามปีมานี้กับพี่น้องประชาชน ท่านเคยพูดไว้เสมอครับ
ว่าจะปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งบ้าง จะปฏิรูปการเมืองบ้างปฏิรูปตำรวจ
บ้าง ปฏิรูปวงการราชการบ้าง แต่สุดท้ายแล้วขี้หกทางเพร่ พี่น้องที่อยู่
ผมเห็นท่านลำตรีเกี่ยวข้องนั่งอยู่ ท่านประธานจำตอนอภิปราย
ไม่ไว้วางใจได้ใช่ไหมครับคราวที่แล้ว ผมพูดเรื่องการตรวจสอบและ
ถ่วงดุลกันระหว่างนิติบัญญัติตุลาการ และก็ในส่วนของฝ่ายบริหาร
ปรากฏว่าหลายคดีความครับรัฐบาลรับเอกสารจากฝ่ายค้านไปบ้าง
ฝ่ายนิติบัญญัติไปบ้างก็เอาไปดองเข็ม
ท่านประธานครับผมมีเอกสารอยู่ในมือผมเนี่ยนะฮะ
พูดถึงเรื่องการขอให้พิจารณา ตรวจสอบและตั้งกรรมการ
กรณีร้องเรียนการบริหารราชการแผ่นดินของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์
กรณีการเคหะแห่งชาติที่ท่านนายกไปเปิดบ้านเคหะสุขประชา
ปรากฏว่าท่านนายกรู้เปล่าไม่รู้นะฮะแต่ลงนามมา
ปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการนายกรัฐมนตรี

ตรวจสอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม

เนี่ยฮะหลักการการบริหารราชการแผ่นดิน
แบบมีธรรมาภิบาลของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ท่านไม่เคยเคารพกฎกติกาเลย
รถไฟสายสีเขียวพักเพื่อไทย

หนังเรื่องนี้มันยาวและมันจบ
อย่างที่ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจจริง
จริงพี่น้องประชาชนลองฟังนะครับ

รัฐบาลคอสชเป็นรัฐาธิปัตย

ยังไม่เลวร้ายขนาดนี้

ปฏิบัติการสิบหกวันทันใจนาย

ที โอ อาร์ ไปแก้ไขระเบียบสามข้อ

มาจนถึงวันนี้มีทีเด็ดท่านประธานครับ

คอรมอไม่แอะสักนิด

ผมเลยสงสัยท่านประธานที่เคารพครับว่า

ไล่เลียงกันไปทีละประเด็นครับ

ปรากฏว่ามีปัญหาเปิดประมูลไม่ได้

ที่ตั้งโดยกระทรวงคมนาคม
ไล่ตั้งแต่ หกเจ็ด คนไล่มาเลยครับ
เป็นอดีตข้าราชการของคมนาคมทั้งนั้น

นางฟ้าของพี่น้องประชาชนที่คัดค้านเรื่องนี้

ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้
คดีที่จีรยุอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาแห่งนี้
มีผลเป็นที่เรียบร้อยครับ

ดูคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับที่ขึ้นอยู่ในจอภาพต่อไปครับ

ผู้ร้องเรียกค่าเสียหายทั้งหมด ห้าแสนบาท

ฝ่ายกฎหมายที่ไปแก้ต่างของคมนาคมปรากฏว่า
ไปเล่นประเด็นนี้เลยพ่วงประเด็นที่สองครับ
เพราะยังไม่สามารถรู้ได้ว่าความผิดเป็นอะไร

เขาแจกกันหลังชั้นสี่ชั้นห้ามากกว่านี้เยอะ
แต่ผมบอกท่านประธานที่เคารพครับว่า

การแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์คัดเลือกเอกชนดังกล่าว

อนุมัติการแก้ไขหลักเกณฑ์การคัดเลือกเอกชนดังกล่าว
การแก้ไข และเงื่อนไขดังกล่าวที่มีการแก้นั้น
จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ตัวดี แต่ท่านประธานที่เคารพครับขออภัยครับ

เพราะไอ้สายสีส้มมันมาจากบ้านผมไง

มันมาจากมินบุรีแล้วมันก็วิ่งยกระดับขึ้นมา
มันลงที่ศูนย์วัฒนธรรมรัชดาพิเศษ

เรื่องกรรมาธิการผมก็คุยไปเรื่อยๆท่านประธานครับ
มันมีความชอบมาพากลหลายอย่าง
ท่านประธานดูสไลด์ต่อไปนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้ร้องครับ
ไปขอพระราชทานความเป็นธรรม
ปรากฏว่าหนังสือฉบับที่ท่านประธานเห็นเนี่ยนะฮะ
สำนักงานกฤษฎีกาตอบในประเด็นนี้ครับว่า
สำนักงานกฤษฎิกาส่งเรื่องขอพระราชทานความเป็นธรรม
ไปยังเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ท่านนั่งอยู่ที่นี่กันหลายคนรู้บ้างไหมครับ
เขาเคยเอาเอกสารนี้ให้ดูไหม
สำนักงานกฤษฎีกาเขียนอย่างนี้ครับ

จะเริ่มจากคณะกรรมการคัดเลือกเอง
หรือ เป็นข้อเสนอของผู้ใด
ในทางตำราการดำเนินการเช่นว่านั้น
ไม่สอดคล้องกับหลักกฎหมายทั่วไป
หมายความว่าไอ้ที่แก้กันมาเนี่ย

ทั้งศาลก็ดีกฤษฎีกาก็ชี้ ท่านนายกรู้ไหมอะ
ไม่ต้องไปกังวลครับเจ็ดรัฐมนตรีไม่เข้าก็เรื่องของเขา
แต่ไอ้ที่มีอยู่ดูเรื่องนี้ด้วยคนกรุงเทพเดือดร้อน
ท่านประธานครับ ปรากฏว่าท่านผู้ว่ารฟม.
ก็ยังแถอีกฮะเมื่อวานนี้ผมอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ขออภัยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะเนี่ย อะขึ้นจอเลยเนี่ยจะเห็นว่า
ผู้ว่ารอฟมครับบอกว่าแค่คำวินิจฉัย
ไม่ใช่คำตัดสินแน่ รู้ดีกว่าท่านผู้พิพากษา
เอกสารที่ผมถืออยู่เขียนชัดๆว่าคำพิพากษา
อะไรพูดได้ตัวเองเอาหมด ได้ตำแหน่งนี่จะเกษียณอยู่แล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านละเมิดศาลหรือไม่ ผมไม่รู้
แต่ผมในฐานะประธานคณะกรรมธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอายการ
ผมอ่านแล้วมันรู้สึกเหมือนหมิ่นศาล ท่านประธานครับ
ไปดูต่อครับปรากฏว่าไอ้กรรมการคณะที่ว่าเนี่ย
จำหน้าไม่ได้แล้วหายหมด ลาออกกันเรียบ
เหลืออยู่คนสองคนก็ไม่มาให้ตัวแทนมาประชุม
คำถามคือท่านประธานครับล้มไปปีหกสาม
มาล้มอย่างเป็นทางการมกราหกสี่ปีที่ผ่านมา
เราอภิปรายไม่ไว้วางใจกุมภาหกสี่
ใครจะเป็นผู้ประมูลชนะแล้วมันเกี่ยวอะไรประมูลชนะหรือประมูลแพ้
ก็เพราะไอ้สายสีส้มเนี่ยมันพิษดาร
ท่านประธานครับ มันพิสดารตรงไหนท่านประธานครับท่านอาจจะไม่เข้าใจ
เขาออกแบบ จากมินบุรีคลองสามวาบ้านผม
วิ่งมาถึงศูนย์วัฒนธรรมแล้วลงใต้ดินอันนี้เขาเรียกช่วงที่หนึ่ง
อันนี้ให้รฟมหรือเงินของรัฐจ่ายเองทั้งหมด
จากศูนย์วัฒนธรรมลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไปขึ้นบางขุนนนท์ของท่านสสสุภาพรผมเนี่ย
อันนี้มันเป็นเอกชนประมูล แล้วเอกชนประมูลต่อทำอะไรต่อรู้ไหมครับท่านประธานครับ
ก็ต้องเอารถไฟวิ่งตั้งแต่คลองสามวามินบุรีไปถึงบางขุนนล
แล้ววันนี้มันยังไม่มีการประมูลไอ้ที่รามคำแหงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใครอยู่แถวรามคำแหงคลองสามวามินบุรี
บางกะปิลาดพร้าวรู้ไว้เลยนะครับว่ารถวิ่งไม่ได้
มันจะเป็นคล้ายๆกับโทเวท่านประธานครับชำเลืองไปเออสถานีสวยเออ เรารถไฟไปไหนอะ มันไปไม่ได้ ไม่เห็นพูดกันเลยในคณะรัฐมนตรี
แต่สีเขียว walk out ที่อย่างนี้ทำสิครับ

ผมในนามของประธานกรรมาธิการถามไปที่สภาพัฒน์ครับ
สภาพัฒน์ตอบมาอย่างนี้ครับบอกว่า

พบว่าอาจทำให้เกิดค่าเสียโอกาสจากผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศ
ซึ่งจะมีปัญหาในด้านของการประหยัดเวลาและมลภาวะเป็นพิษ
จะต้องสูญเสียประมาณ สี่หมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาท
ท่านสุภาพรฝั่งทนของท่านเนี่ย
ใครไปซื้อคอนโดมิเนียมไว้ใครไปซื้อที่ดินอาคารพาณิชย์ปลูกบ้านไว้

ที่ผมย้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือว่า
การล้มโต๊ะประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนี้
เป็นปัญหาอย่างยิ่งครับ รัฐบาล
ทำเฉย นี่เดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้ามกเดือนหน้ามีนาคม ก็จะมีปัญหาครับเพราะว่ายังไม่รู้ใครจะมาประมูล
กรรมการตามมาตราสามสิบหกไม่กล้าแล้ว

คนไทยเจ๊งคนกรุงเทพเจ๊งสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมด
รัฐบาลนี้ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ

ที่สำคัญเนี่ย
แหมจิ้งจกตัวนี้มันดีจริงๆ

เขาเตรียมจะเอาเข้าคณะรัฐมนตรีท่านคอรมอทั้งหลาย

เพื่อจะต่ออายุให้กับผู้ว่ารอฟมคนนี้

แต่จะต่ออายุด้วยวิธีพิเศษ

ที่ผมบอกท่านประธานอย่างนี้ก็เพราะว่า
ท่านผู้ว่าการคนนี้ที่เห็นในภาพนี้นะฮะเห็นไหมฮะ
บอร์ดรอฟมเคาะต่ออายุพักกระพงศิริ

เปลี่ยนไม่ได้ท่านประธานกลุ่มความลับไปเยอะ

ไม่ได้เป็นประธานมาตราสามสิบหกอย่าเข้าไปนั่งเลย

คณะรัฐมนตรีที่นั่งอยู่บนบัลลังก์
จำจิรายุไว้นะฮะ ผมร้องแน่ และท่านประธานที่เคารพครับ
เวลาจะรูดปื๊ดรูดปื๊ด ต่ออายุสองปีเนี่ย
เขาต้องมีคุณสมบัติพิเศษ ท่านรัฐมนตรีชอบเซ็นกันอย่างเดียว
เตรียมตัวให้ดีนะผมเห็นมาว่าหลายกระทรวงก็เป็นเช่นนี้
เอาพวกของตัวเองมือทำเงิน แหมผมไม่อยากจะร้องเพลงพี่ติ๊กชีโร่
สลากยังมีกินแบ่งอะ แต่พวกพี่กินรวบกันหมดเลย
เขาก็ร้องสิ ท่านประธานที่เคารพครับ
เขาใช้เงื่อนไขพิเศษจะแต่งตั้งผู้ว่ายังไงรู้ไหมฮะ
เป็นคนดี คนเก่ง อันนี้ไงคนเก่ง ศาลมีคำพิพากษา
นี่รอสารอาญาทุจริตอีกนะ อะท่านประธานครับ ไปบาปที่สาม
ผมชำเลืองไปบนโต๊ะเห็นท่านลำตรีท็อปนั่งอยู่ ดูท่าท่านแล้วเนี่ย
ท่านเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนขยัน แต่ผมอยากจะบอกว่า
ลูกน้องท่านแต่ละคนเนี่ยนะ โอ้โห ของดีๆทั้งนั้น
ท่านประธานที่เคารพครับ บาปที่สองนี้นะครับ
ผมไม่รู้ว่าท่านรู้หรือเปล่าท่านรัฐมนตรีแต่ปลัดกระทรวงของท่านเนี่ยใช้ได้
ใช้ได้ที่ไม่ได้เหน็บแนมนะฮะขยัน ดีก็ต้องชม
จตุพรบุรุษพัฒน์น้ำน้ำมันรั่วที่ไหนไปที่นั่นไปโน่นเนี่ย
ดี แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจะให้ท่านดูภาพนี้
ดูหน่อย มันคือน้ำดื่มน้ำขวดอภินิหาร
ท่านรัฐมนตรีครับ มีคนบอกว่าท่านไปสั่งการซึ่งผมไม่เชื่อหรอก
ไป แจกหาเสียงเหรอ ท่านประธานครับ
อันนี้เป็นงบประมาณของกองทุนน้ำบาดาล
ผมได้เป็นประธานกองทุนน้ำบาดาลเนี่ยเรียกเขามาก็ไม่เคยมานะท่านประธานครับ
ไม่เคยมาเลย ไม่เป็นไรเรื่องของเขา
แต่ผมอยากจะบอกก็คือว่าท่านรัฐมนตรีไปสั่งซื้อขวดน้ำแบบนี้ได้อย่างไร
ท่านประธานดูต่อไปนะฮะพี่น้องที่นั่งอยู่ข้างหลังผมนี่ชาวอีสานเยอะ
ถ้าไม่ได้โวยเลยนะฮะ ท่านประธานเจ้าหน้าที่ดู
พี่น้องชาวอีสานครับเขาใช้เงินกองทุนนี้กว่าสามสิบล้านบาท
ซื้อน้ำขวดไอ้ซื้อขวดเปล่าแบบเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็เอาไปเติมน้ำบาดาน แล้วก็แจก
แหมมันอย่างก็อยู่เอธิโอเปียเลยเมืองไทย
ท่านประธานดูนะฮะ ตาเล็กๆอุบลราชธานีของเฮียกุยนั่งข้างหลังผมนี่
ได้ไปหนึ่งแสนสี่หมื่นขวด พอไหม ไม่รู้
จังหวัดตรังของท่านประธานได้ไป ห้าแสนสองหมื่น ขวด
อันนี้เขาเป็นเขตอาจจะมีหลายจังหวัดรอบๆท่านประธานครับ
จังหวัดระยองของท่านรัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะใกล้ทะเลหน่อยเอาไปแสนสอง
ลำตีสั่งว่าฮะ แต่อันจริงๆแล้วเนี่ยแหมท่านประธานครับอีสานแรงนะ
มันช่วงเทกระจาดไงแล้วมันเป็นงบประมาณที่มันไม่ต้องตรวจสอบไง
มันจ่ายกันเองได้เขาเรียกงบกองทุนแบบนิติบุคคลและไม่นิติบุคคล
อันนี้ไม่นิติบุคคลก็เซ็นกันเองอยากซื้ออะไรก็ซื้อเขียนโครงมา
เอาให้มันเข้าหน่อยเดี๋ยวจัดให้ ท่านประธานครับโครงการนี้สามสิบกว่าล้านบาท
ไม่น่าตื่นเต้นแต่ดูภาพต่อไปตื่นเต้นแน่ ปัด บรรทัดสุดท้ายครับ
สั่งซื้อขวดสองแสนขวด ดูบรรทัดสุดท้ายนะ แต่บรรทัดบนท่านรัฐมนตรีครับ
สุพรรณบ้านท่านนี่มันขาดน้ำเยอะหรือยังไงเนี่ย สั่งซื้อไปหนึ่งล้านสี่แสนขวดน้ำตาจะไหล
โอ้โห สงสารคนอุดรอุบลขอนแก่นโอ้เยอะแยะนั่งอยู่เนี่ย
สั่งลงสุพรรณพี่น้องครับ น้ำตาจะไหลมหาสารคามของท่านประธานวิปได้บ้างไหม

แต่ถ้าเกิดท่านรัฐมนตรีเอามาให้ผมทำนะผมคิดยี่สิบล้าน
เดี๋ยวผมไปหาบริษัทที่เขาทำเนี่ยเยอะแยะ
นี่เขาเสนอ ที โอ อาร์ กันสามสิบกว่าล้าน

เพราะว่ามันล้านสี่ไปลงสุพรรณบุรีเขตสองไอ้จังหวัด

ที่ผมอยากจะบอกผ่านท่านประธานไปยังท่านลำตรีและนายกก็คือว่า
ท่านเป็นผู้บริหารสูงสุดของกระทรวงท่านจะอยู่เฉยไม่ได้
มันจะมาสายแข็งสายอ่อนสายกลาง
แต่ความถูกต้องมันต้องจัดการ
อันนี้ผมหยิบแค่น้ำจิ้มสิวสิวไม้จิ้มฟัน

จัดซื้อจัดจ้างครุพันธ์ทำบริษัทคู่เทียบ

แจ้งความไว้แล้ว เรียบร้อย

บริษัทที่ไปฮั้วประมูลกันเต็มไปหมด

อาจารย์ดินเจ้าของงาน

ผู้ประมูลงาน คู่เทียบชื่อไอ้แกะ
ไอ้จุกไอ้แกะประมูลกันได้ไอ้ดิน

ผมอยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยกันตรวจสอบ

เป็นบาปของรัฐบาลที่ย่ำยีหัวใจคนรักกีฬา
ผมมี ทะเบียนเป็นนักกีฬา
ผมเคยเป็นผู้บรรยายกีฬา
และผมรู้จักคนกีฬาเยอะแยะท่านประธานครับ
ปีที่ผ่านมาท่านประธานได้ดูกีฬาอะไรบ้างครับ
มีเป่ายิ่งฉุบออนไลน์

เตะตะก้อลอดบ่วงออนไลน์

โควิดทั้งปีทั้งเวิร์กฟอร์มโฮม
กีฬาทุกประเทศทั้งประเทศไม่ได้จัดเลย
กองทุนพัฒนากีฬามีเงินมากมายมหาศาล

ปรากฏว่าเอาไปดูกราฟิกก่อน

ท่านประธานดูให้ดีนะฮะ
แผนงานการสนับสนุนกีฬาอาชีพ
ปีหกสามนี่ยังพอทำเนาก้อมแก้มก้อมแก
มีเตะบอลบ้างมีตะก้อบ้างมีวอลเลย์บอลมีชายหาดมียกน้ำหนัก

การสนับสนุนกีฬาอาชีพ
มันน่าเจ็บปวดเจ็บใจเพราะกฎหมายไปให้อำนาจรัฐมนตรี

ผู้ว่ากกทมีบอร์ดพิจารณาใช้เงินกองทุนรูดปื๊ด
ท่านประธานรู้ไหมครับท่านประธานอาจจะไม่เป็นคนตีกอล์ฟ
เอาเข้าพิจารณาในคณะกรรมการสิบสี่กุมภาหกห้า

เพราะท่านพลเอกประวิทย์ดูกองทุนเยอะ

ปรากฏว่ามาขอรับเงินกองทุนพัฒนากีฬา
ไล่เช็คไปปรากฏว่าท่านประธานครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้
แต่ท่านประธานทราบไหมครับมาเอาภาษีคนไทยจากกองทุนเหล่านี้ไป
ปีหนึ่งยี่สิบสามสิบล้านบาท เอาแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ

ท่านประธานที่เคารพครับ ไปดูหน้าต่อไปครับ
ที่ผมพยายามจะอธิบายถึงสภาพปัญหาแล้วให้ท่านรัฐมนตรีแต่ละท่านไปช่วยกันแก้ไขครับ
แผนแปด การสร้างกระแสกีฬาปีหกสามใช้ไปสองร้อยห้าสิบเก้าล้านบาท
ท่านประธานปีที่แล้วไม่ได้แข่งอะไรเลยนอกจากเป่ากบออนไลน์ผ่านซูม
ได้เงินไปแปดร้อยสี่ล้านบาท
แต่ปรากฏว่าจัดได้ไม่ได้ไม่ว่ากัน
แต่แหมมันไปลงไอ้บริษัทชื่ออะไรแพนเยอะมาก
นี่ได้ข่าวว่าขอเงินไปเกือบห้าร้อยล้านจะเอาไปลงทีวีที่มีกีฬาอย่างเดียว
ล้านบาทท่านรัฐมนตรีรู้ไหม
ป้ายโฆษณาเยอะแยะขึ้นนะส่งเสริมกีฬาในช่วงเขาแข่งขันโควิดกัน

ผมให้ดูคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องน้ำมันรั่วที่ระยองดูก่อนครับ
คณะกรรมธิการลงไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาท่านประธานครับ

เนี่ยนะฮะภาพที่สิบสี่ล่าสุดเมื่อวันสองวันนี้เองครับ เอกชนก็แจ้งครับบอกว่ามันจะรั่วอีกแล้ว
นี่เราไม่มีหน่วยงานใดเลยเหรอครับจริงแล้วมีศูนย์ปฏิบัติการ
กรณีคราบน้ำมันรั่วไหลหรือสปนครับ หัวหน้าก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
สั่งการบริหารเพราะมันมีหลายหน่วยงานมันมีกระทรวงทรัพย์
วันนั้นท่านจตุพรบุรุษพัฒน์ก็ไปปลัดกระทรวงทรัพยากรไปอธิบดีไป
แต่ คนระยองด่าทั้งวันบอกจิรายุมาลงสมัครระยองไหมเดี๋ยวจะเลือก
ผมบอกไม่ได้ผมคนกรุงเทพ ท่านประธานครับวันนี้ยังไม่รู้เลย
รั่วแล้วจะแก้ปัญหาแบบไหนอย่างไร นี่คือบาปที่รัฐบาลทำ
และท่านประธานนึกภาพนะครับไอ้ที่รั่วเนี่ยน้ำมันดิบ
ถ้ามันเป็นน้ำมันสุกล่ะครับ ถ้ามันเป็นท่อก๊าซล่ะครับ
บรรลัยทั้งประเทศนะครับมันวิ่งเข้าฝั่งเข้านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธ
ยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูด แล้วมันเคยเกิดขึ้นในเมืองไทยมาแล้ว
ท่านประธานดูคลิปวิดีโอนี้ครับ
เชิญเลยนะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการ
ท่านประธานจำได้ใช่ไหมครับที่เกิดเหตุระเบิด
ถ้าพร้อมแล้วเปิดมาเลยนะครับ เป็นเหตุการณ์นี่ครับ
ขอเสียงด้วยครับ คณะกรรมาธิการกิจการศาลเร่งติดตาม
ผลสอบเหตุการณ์ท่อก๊าซปตทระเบิดปี หกสาม
หาผู้กระทำผิดมาลงโทษ จี้ปตทตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัย
แนวท่อก๊าซใกล้ชุมชนป้องกันเหตุระเบิดซ้ำ
เกิดจากอะไรใครต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ท่านประธานที่เคารพครับ
วันนี้ปตท.ส่งไปยังตลาดหลักทรัพย์แถลงว่าปีนี้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าครับ
ใครซื้อหุ้นปตทก็รวยกันไปครับไม่ว่ากันครับ
เป็นรัฐวิสาหกิจปีหกสามกำไร สามหมื่นเจ็ดพัน ปีนี้กำไรแสนล้าน
ที่ผมบอกอย่างนี้ท่านประธานครับกรรมาธิการลงพื้นที่ไปเมื่อปีหกสามครับ
ถ้าดูภาพจะเห็นนะครับอันนี้ระเบิดใหม่ๆ
มีคนตายสามเจ็บร้อยยี่สิบแปดคนคำถามคือเยียวยาไหมปตทเยียวยา
ตายให้คนละห้าล้าน เจ็บว่ากันตั้งแต่หมื่นห้าไปจนถึงห้าแสน
แต่ให้ผมสิบล้านก็ไม่เอา รอยไหม้เต็มหลังผู้หญิงคนหนึ่งผมไปเดินดู
ท่านประธานครับไม่น่าเชื่อเหมือนตอนรถแก๊สระเบิดที่เพชรบุรีตัดใหม่อะ
แล้วอะไรครับหาคนผิดได้ไหมอะที่ผมอยากจะบอกต่อไปนี้ก็คือว่า
นี่เป็นรายงานของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการท่านประธานช่วยผมอ่านนะฮะ
ผลการรายงานจะมีผลต่อสังคมนี้ครับที่ผมบอกเมื่อกี้ไงฮะ
ไอ้นั่นท่อน้ำมันดิบโชคดีไอ้นี่ท่อก๊าซวิทเดียวบึ้ม
เกิดจากมีแรงกดทำให้การแตกเป็นลักษณะใช้แรงกดซ้ำไปมา
ไม่มีการเชื่อมโยงว่าเป็นภัยธรรมชาติหรืออุบัติเหตุ
เป็นลักษณะที่เกิดจากการกระทำของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
อันเป็นการกระทำความผิดจึงให้งดการสอบสวนไปก่อน
เนื่องจากยังไม่สามารถระบุตัวผู้กระทำความผิดได้
ไหนบอกใต้ฟ้านี้ตำรวจไทยทำอะไรก็ได้

ตอบแบบนี้ ก็คือมีไอ้จุกไอ้แกะไปกระโดดเล่นหนังยางกันแล้วมันระเบิด
กดซ้ำไปมาเพราะกระโดดเล่นหลายคน
แต่ที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนและดูอันนี้ให้ดีนะฮะ
จิรายุสืบค้นมาและพบเอกสารสำคัญชิ้นนี้ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีถ้าเฉยอีก
ขอให้บ้านท่านไปตั้งอยู่ใกล้ท่อก๊าซปตท.
ขอให้บ้านญาติท่านมีโอกาสสุ่มเสี่ยงจากการระเบิด
แต่ถ้าท่านเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญตั้งกรรมการจัดการครับ
เพราะเอกสารที่มันหลุดมาท่านประธานอ่านต่อนะฮะ
นี่เป็นเอกสารสำคัญแย้งกับคำตอบของตำรวจเมื่อสักครู่ครับ
แต่เอกสารนี้มันก็ตำรวจเหมือนกันนะ
แต่มันเป็นตำรวจดมกลิ่นเขาเรียกตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

นี่ออกมาตั้งแต่ต้นมกราปีที่แล้วนะฮะ
แต่ไอ้เมื่อกี้นี่ออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ผมเรียกสอบ
น่าเชื่อว่าเกิดจากรอยเชื่อมของท่อส่งก๊าซธรรมชาติ
มีรอยแตกตามเส้นรอบวงบริเวณช่วงล่าง
ทำให้เกิดความดันในท่อสูงเกินกว่าจะรับได้
ท่อจึงระเบิดฉีกขาดออกจากการก๊าซไปผสมกับออกซิเจนในอากาศ
และถูกกับประกายไฟจุดใดจุดหนึ่งในบริเวณดังกล่าว
จึงเกิดระเบิดลุกไหม้ขึ้นสร้างความเสียหายเป็นบริเวณโดยรอบ

ท่อก๊าซมีอยู่บนแผ่นดินไทย สี่พัน กิโลเมตร
วิ่งไปทั่วอนาเขตของผู้แทนรัศดรที่นั่งอยู่ที่นี่
ท่านใดเป็นสอสอกลับบ้านไปดูด้วย
มีป้ายเหลืองๆบอกว่ามีท่อก๊าซใต้บ้านไหม
ประเด็นก็คือว่านี่ตำรวจด้วยกันนะ
แต่เขาก็ใช้หน่วยงานอื่นเยอะท่านประธานครับ
ทั้งศูนย์โลหะวิทยาแห่งชาติเก็บดินตัวอย่าง
รายงานวิศวกรรมมหาวิทยาลัยเกษตรกรมทรัพยากรธรณี
แต่สุดท้ายรายงานแบบที่ผมบอกเนี่ยนะฮะ
จากนั้นท่านประธานครับเมื่อวันก่อนลงไปพื้นที่ครับ
รวบรัดตัดตอนลองฟังเสียงของคนที่เขาได้รับบาดเจ็บว่า

ผมไปยืนสัมภาษณ์มาครับเชิญเลยครับ

ก็ต้องรอไปเอาเอกสารนี้มันรอมันรอนาน
หนูก็เลยพวกหนูก็เลยบอกว่างั้นไม่เอาละมันคุย เดี๋ยวสรุปตอนแรก

ก็ก็ ก็มีคน

เหมือนกันหนูก็ให้ดูภาพแผล ที่หนูหนูเป็นนะคะว่ามีหนูถ่ายรูปไปว่ามีตามด้านหลังด้วยอะไรด้วย สรุปได้

ที่ยืนข้างนั้นไม่ใช่ผู้ประสบภัยนะครับนั่นสสเบญจา

ท่านประธานครับที่ผมอภิปรายมาเพื่อชี้มูลเหตุเพียงเล็กน้อย

เพื่ออยากจะบอกท่านรัฐมนตรีแต่ละท่านว่า
พักเพื่อไทยเตรียมไว้เรียบร้อย

อันนี้แค่จิรายุน้ำจิ้มเด็กนะ
แต่กำลังจะบอกท่านรัฐมนตรีครับว่า
อะไรที่ทำได้ท่านกรุณาแก้ไขและเร่งปรับปรุง

ท่อก๊าซผ่านไปทุกอำเภอทุกตำบลทั่วประเทศ
ท่านประธานครับก่อนหน้านี้ผมถามปตท.
เขาบอกไงฮะเขามีลูกกระสวยเท่าๆกับอย่างเงี้ย

แล้วก็ตรวจรายงานว่ามีรอยอาร์คของท่อมันหลุดไหมมันหลวมไหมอะไรยังไงไหม
ไม่มีการระเบิดร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านประธานจิรายุ
ผ่านไปสามเดือนตึม
ผมจึงบอกไงฮะที่ระยองเนี่ยวันนี้มันยังรั่วกันอยู่เลย

เป็นเรือส่งไนโตเจนเหลวล่ะ
อย่าคิดเป็นเล่นไปนะ

นี่โชคดีเป็นหนึ่งห้าสองเลยครับจริงๆผมมีหลักฐานเยอะ

ถ้ามันออกแบบนี้จับหมาเอ้ยโทษเขาจับมือใครดมไม่ได้มันก็อีกแบบหนึ่ง
แต่ถ้ามันทำโดยอุบัติเหตุอีกแบบหนึ่ง

ที่จังหวัดตรังบ้านท่านประธานก็มี

ในเมื่อรัฐยังช่วยเหลือกันเองแบบนี้หรือเปล่าล่ะ
ผมจึงฝากท่านประธานผ่านไป
ยังท่านรัฐมนตรีที่ผมอภิปรายไปนั้น

ของจริงเจอกันอีกทีพฤษภาคม
และผมหวังว่ารัฐบาลจะมีใจเมตตา

ถือดาบแล้วมันต้องฟันครับท่านรัฐมนตรีครับ

คุมอธิบดีไม่ได้ผู้อำนวยการกองยัง
สั่งมันไม่ได้เลยขอบคุณท่านประธานครับ ครับ